พลิกคว่ำที่อำเภอไพรบึงฮะจังหวัดศรีสะเกด
ล่าสุดนะครับญาติโพสต์เฟซบุ๊คครับ
สร้อยคอทองคำสามบาทห้า
มันหายไปไหนหายไปได้ยังไงใครเอาไปเอามาคืนด้วยครับ
เป็นทองที่อยู่บนคอของของ
ของพ่อใช่ไหมครับ ของพ่อคอสองบาทค่ะของแม่ข้อข้อมือหนึ่งบาทกับ แสนห้าสิบสตางค์ อ๋อ ข้อมือ หนึ่งบาท
สรุปแล้วที่หายนี่คือเป็นทองของของพ่อกับแม่เนาะครับเนาะ
รวมรวมรวมกันสามบาทห้าสิบใช่ไหมครับ
แต่ว่าเส้นหนึ่งที่ที่ตำรวจเก็บคืนคือได้คืนแล้วนะครับ
ได้คืนแล้วค่ะอันนั้นหนึ่งบาทของแม่ค่ะ
อันนั้นทางทางกู้ภัยเก็บให้ตำรวจทีนี้มันมีไทยมุงเยอะนะครับ
วันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง
นี่เป็นเสียงยืนยันจากญาติครับบอกว่าทรัพย์สินผู้ตายเขาหาย
นี่ครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ทรัพย์สินมีค่าของผู้เสียชีวิต
หายครับรวมมูลค่าเนี่ยเกือบแสนได้ใครที่เอาไปช่วยเอามาคืน
หรือหากรู้ตัวว่าใครเอาไปให้แจ้งตำรวจด้วย
มาดูอุบัติเหตุนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นใกล้กับทางแยกเข้าบ้านชำแระหมู่ที่ สิบสอง
ตะบนสำโรงพลันอำเภอไพรบึงครับ
ช่วงบ่ายของวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นรถกระบะทะเบียนกรุงเทพนะฮะ
ชนกับหลักกิโลเมตรเป็นเหตุให้มีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต

นายรังรักดวงชัยพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ครับ
หน่วยกู้ภัยสว่างจิตศรีสะเกดธรรมสถานจุดไพรบึง
เล่าบอกว่าได้รับแจ้งจากตำรวจสภไพรบึงนะ
ว่ามีทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ย
เป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักสามบาทห้าสิบสตางค์หายไป
เพื่อให้คนที่เก็บไปเนี่ยเก็บทองไปเนี่ยเอามาคืน
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตหลายราย
ญาติบอกญาติก็สูญเสียอยู่แล้ว
ขอให้ผู้ที่ไปพบอย่าเอาทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตไปเลย
ในส่วนของกู้ภัยนะครับได้บอกและเน้นย้ำเสมอ
ว่าจะไม่เอาทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิต
เราจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเท่านั้น
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีคนเสียชีวิตระบาดเจ็บนั้นนะ
ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่เก็บได้ได้ส่งคืนให้ญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
อ่านี่ตำรวจเขายืนยันแบบนี้นะ
ส่วนที่มีการโพสต์บอกว่าทองหายเนี่ยเดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวน
รวบรวมพยาหลักฐานนะครับควบคู่กับคดีอุบัติเหตุไปด้วย
จะติดตามตัวคนผิดมาดำเนินคดีครับ ค่ะ